ผู้ชายคนนี้เขาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับมีภาพใบสั่งที่ถูกเจ้าหน้าที่
คุณผู้ชมดูภาพขวามือมันเหาะลอยยังไงพี่

ดูสิฮะทำไมมันวิ่งอยู่อย่างนี้อธิบายแบบนี้แล้วกัน
มันถูกส่งไปทางปรายศนีย์ระบุว่านี่คือใบสั่งรถยนต์ของผู้โพสต์
ขับมาด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกินที่กฎหมายกำหนดคือต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ
พร้อมระบุข้อความว่ารบกวนสอบถามผู้รู้หน่อยครับ
ผมโดนใบสั่งฐานขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดแต่ใบสั่งที่ส่งมา
ผมคิดว่ามันเป็นภาพตัดต่อสมควรจะจ่ายหรือเปล่า
ใบสั่งนี้โดนที่จังหวัดบุรีรำนะฮะคุณผู้ชมดูนะความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวเราไปพบกับคนโพสต์
ขอใช้เป็นชื่อสมมุติละกันคุณเอ คุณเอเป็นเจ้าของใบสั่งบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
กระทั่งไปถูกกล้องจับความเร็วที่เขตอำเภอนางรองแล้วถูกส่งมา
โดยตอนนั้นเนี่ยมีตำรวจเรียกให้จอดข้างทางตำรวจก็บอกว่าขับเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะนะครับ
นายเอก็บอกว่าผมยอมรับในความผิดที่ขับรถเร็วแต่ทำไมตำรวจถึงไม่มีเครื่องหมายใดๆบ่งบอกว่าข้างหน้าจะมีด่านตรวจ
อีกทั้งจุดตรวจที่มีกล้องตรวจความเร็วอยู่ห่างจากจุดตรวจที่ตำรวจตั้งอยู่เนี่ยสามสิบเมตรเท่านั้น
ก็ถามตำรวจวันนั้นว่าเป็นด่านที่ถูกต้องหรือว่าด่านลอย
อีกทั้งผู้ชายคนนี้ก็พูดต่อว่าหากตำรวจจะยังปรับฐานขับรถเร็วต้องมีหลักฐานแล้วส่งใบสั่งมาตามที่อยู่ผมด้วยนะ
เส้นมันอยู่ตรงนี้แล้วทำไมรถเขาขับอยู่เลนที่เลน
ดูลอยเพราะเขาจะพูดคำว่าดูลอย ลอย
หน้ารถวิ่งไม่ตรงกับถนนทำไมมันถึงเอารถเหมือนไปตัดแปะบนถนนแบบนี้อะไรอย่างนี้
พอได้ใบสั่งเขาเปิดมาปุ๊บเอ๊มันคาใจจังเลยอะครับ
คุณผู้ชมเห็นรถจักรยานยนต์ในภาพใช่ไหม
ที่มองจากมุมของรถยนต์มันจะอยู่ข้างกันเขาบอกว่ายังไงแล้วเนี่ย
รถจักรยานยนต์มันก็มันก็ต้องเล็กกว่ารถยนต์ของเขาเพราะมันอยู่ไกลกว่า
มันต้องเล็กกว่านี้แต่ทำไมรถจักรยานยนต์มันขนาดใหญ่
ไล่เลี่ยกันกับรถของเขาล่ะ แต่ว่าองศาของรถจักรยานยนต์กับรถเขาเนี่ย

ขนาดรถมันกลายเป็นเท่ากันสัดส่วนมันผิดเพี้ยนไป
หน่อยครับ คือผมอะไม่
ไม่ฟันธงดีกว่าว่ามันเป็นตัดต่อ

ก็อยากให้ลองดูนะครับ
หน้าที่ตรงนี้ผมขอเป็นให้ทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบดีกว่าว่า
มันเป็นภาพตัดต่อจริงหรือเปล่านะ

หลักฐานที่ส่งมาให้ผมมันกลายเป็นภาพแบบนี้
ถ้าเป็นหลักฐานชัวร์ถ้าทำถูกต้องตั้งแต่แรกครับ
ตั้งแต่แรกเลยนะผมจับผมความเร็วโดย
ผมขับเร็วจริงนะครับแล้วก็ไม่มาตั้งด่านลอยแบบนี้ครับ
ความชัดเจนนะฮะเราจะไม่กล่าวหาใคร
เราถามไปทางพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญนะฮะ
เป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาก็บอกว่าได้ข้อมูลว่าใบสั่งจราจรอันนี้นะ
เป็นของสถานีตำรวจทางหลวงสองกองกำกับการหกกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ซึ่งก็สั่งการให้ผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาต่างตรวจสอบแล้ว
ถ้าผลออกมามันเป็นเท็จอย่างไรหรือว่าจริงอย่างไร

ถ้าพบว่ามีการดัดแปลงมีการตัดต่อเอกสารราชการจริง
แน่นอนต้องเอาผิดกับคนที่ออกใบสั่งอันนี้
แล้วก็จะดำเนินการทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาดต่อไป
เอาจริงถ้าเกิดเรามองเป็นชาวบ้านยังไงมันก็ตัดต่อ
อนุญาตพูดแบบนี้ว่าถ้ามองในมุมมองของเราเป็นชาวบ้านทั่วไป
มันไม่เนียนมันเป็นแบบรถลอยขึ้นมาบนถนน
มันมุมมองมันก็ไม่ใช่สัดส่วนมันก็ไม่ใช่
ลักษณะทิศทางของรถมันก็ไม่ใช่แบบนั้น

อะไรเลยเนี่ยนะคะเดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มเติมให้นะคะ